เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งมาขอให้ชาวบ้านช่วย
โดยบอกว่าถูกแฟนนุ่มกับเพื่อนชายแฟนนุ่มสองคนเนี่ย
หลอกเธอแล้วก็เอาเธอไปรุมโทรม
ปรากฏว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องโป๊ะแตกนะครับ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงแท้
เป็นสาวประเภทสอง
และเรื่องทั้งหมดที่เธออ้างว่าถูกแฟนนุ่ม
หลอกให้เพื่อนชายสองคนรุมโทรม
เป็นเรื่องที่กุขึ้นมาทั้งหมดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
อาสากู้ภัยสว่างอริยะเมืองนครนายก
ได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งถูกแฟนนุ่ม
ลวงให้เพื่อนอีกสองคนรุมโทรมเธอ
เจ้าหน้าที่ก็รีบไปยังที่เกิดเหตุนะครับ

ซึ่งเป็นบ้านของชาวบ้านที่หญิงคนดังกล่าว

ก็พยายามสอบถามหญิงสาวคนดังกล่าวแล้วครับ
หญิงสาวก็พยายามใช้มือปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะฮะ
พร้อมกับเล่าว่าเธอชื่อน้ำทิพย์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
มาจากอำเภอบ้านนานครนายกนี่แหละครับ
ซึ่งแฟนนุ่มที่คบหากันมาได้สามปี

นี่เธอบอกแบบนี้มารับเธอ
มารับพร้อมกับเพื่อนเธออีกสองคนไปกินหมูกระทะ
ก่อนที่แฟนนุ่มจะขอแยกย้ายกัน
แล้วก็พาเธอและเพื่อนมาที่ห้องเช่าที่ตำบลท่าทราย
ซึ่งตอนนั้นนะครับในส่วนของเพื่อนของเธอนะ
เพื่อนของผู้หญิงก็ขอกลับบ้านไปก่อน
ทีนี้ครับก็จะเหลือแฟนนุ่มกับตัวเธอ
หลังจากเข้าไปในห้องเช่าเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าในห้องเช่าเนี่ยมีเพื่อนของแฟนนุ่มรออยู่อีกสองคน
ทีนี้ครับ พอเห็นแบบนั้นเธอตกใจกลัว
ทำไมมีผู้ชายอยู่ในห้องอีกสองคน
แล้วผู้ชายสองคนนั้นก็ผลักตัวเธอลงไปกับที่นอน
ด้วยความตกใจครับเธอจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ที่เพื่อนข้างห้องจะเข้ามาช่วยได้ทัน
โดยเหตุการณ์นี้เธอเชื่อว่าเพื่อนของเธอเองนะ
ที่ขอตัวกลับไปก่อนที่ไปกินหมูกระทะอะไรด้วยกัน
แล้วขอตัวกลับไปก่อนก็รู้เห็นเป็นใจกับแฟนนุ่มของเธอ
เท่ากับเหมือนมีการวางแผนไว้ทั้งห้าคนเลยนะ
แฟนนุ่มเธอคนนึงแล้วล่ะเพื่อนแฟนนุ่มอีกสองคน

หนูก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันอยู่แต่หนูมากับเพื่อนหนูมาสามคนแต่เพื่อนหนูเขากลับไปก่อน ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง มาส่งเราตอนกี่โมง
เพื่อนหนูมาส่งหนูที่บ้านแฟน ไม่ใช่มากินหมูกระทะกัน ไปกินที่ธนาคารบ้านนา แล้วก็กลับมาเหมือนว่าเขารู้ กินที่ไหนครับ อ่าแล้วเรา
กันกับ กับแฟนหนูอะเพื่อนหนูเขาก็กลับไปก่อน

ก็เข้าไปในห้องเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาก็เดินออกมาสอง คือเพื่อนของแฟนใช่ไหม

เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่ผลักหนูลงไปเฉยๆแต่ ไม่ได้รุมโทรมไม่ ที่นอน

ปูน
เรื่องนี้กู้ภัยก็เข้าไปสอบถามข้อมูลแล้วครับ

แต่เธอก็เล่าเรื่องราวเหมือนที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะครับ
แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่สอบถามข้อมูล
เจ้าหน้าที่ก็ขอถ่ายภาพหญิงสาวรายนี้
เพื่อส่งภาพไปให้อาสากู้ภัยในพื้นที่อำเภอบ้านนาดู
ว่ารู้จักหรือเคยเห็นหญิงสาวรายนี้หรือไม่

แต่ทีนี้เรื่องราวมันโป๊ะแตกนะครับ
ก็คือแท้ที่จริงแล้วหญิงสาวรายนี้เป็นผู้ชาย
แล้วก็เป็นสาวประเภทสองนะฮะ
เรื่องนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคือเป็นเรื่องของเธอ

ก่อนหน้านั้นเธอจะบอกว่าเป็นสาวแท้มีลูกด้วยกัน
กับผู้ชายกับแฟนนุ่มก็ว่ากันไป
แต่ทีนี้ครับเรื่องที่เธอยอมรับ

เธอยอมรับออกมาบอกว่าเนี่ยครับ
ไม่ต้องการแจ้งความแล้วอยากจะกลับบ้าน
แล้วก็จะโทรศัพท์ให้น้องมารับกลับบ้าน
แล้วก็เธอบอกว่าส่วนแฟนนุ่มที่เธออ้าง
ว่าแฟนนุ่มหลอกเธอมาให้เพื่อนรุมโทรมนั้น
จริงแล้วก็เพิ่งจะคบกับแฟนนุ่มได้สามเดือน
ส่วนลูกที่เป็นลูกติดของแฟน
ไม่ใช่ลูกของเธอเป็นลูกติดของแฟน
แม่เธอได้ขอเอาไปเลี้ยงที่จังหวัดอุบลราชธานี
ท้ายที่สุดเธอไม่ขอแจ้งความแล้วนะครับ

เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กู้ภัยเขาก็ต้อง
ยังไงดีไม่แจ้งความก็ต้องปล่อยตัวเธอไปนะ

แม้ว่าจะถูกรุมโทรมหรือไม่รุมโทรมก็ตาม
หรือว่าเป็นผู้หญิงแท้หรือว่าเป็นสาวประเภทสองก็ตามนะฮะ